ข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องบอกว่าสดหนาวดิฉันพูดไม่ผิดค่ะ

ทำไมอะเพราะว่าเราจะไปไกลถึงซานฟรานสหรัฐอเมริกานะคะ
ไปดูคู่หวานในวงการบันเทิงคู่นี้ค่ะ
พีชพัชระและแพทริเซียกูธค่ะ
งานนี้ทั้งคู่จะหวานขนาดไหน
แล้วคราวนี้จะบินไปเซอร์เวย์หาที่เรียนต่อเมืองนอกของฝ่ายชายหรือเปล่า
เราไปดูคลิปเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ
แพทริเซียในมือมีอะไรอะคะ ถุงร้อนค่ะ เพราะว่ามือเย็นมาก อันหนาวกี่องศาคะ
ตอนนี้ ประมาณเก้าสิบ น่าแปดหรือเก้าว่าหนาวมากค่ะแล้วลมแบบว่าแรงมาก คือตอนนี้เขาเปิดประตูอยู่ข้างหน้าฮะแต่นี้ลมกำลังตีหน้าเรา

ไม่มาครับผมหนาวเกินปากก็แตกแล้วครับผม แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งหนาวมี
คงคนก่อนละมั้งคะครับผมเรียกว่าให้ความอบอุ่นกันดี จ้า นี่หนาวขนาดนี้ยังหวานขนาดนั้น

สวีทของคู่นี้เต็มๆ จากซานฟรานซิสโกได้อาทิตย์นี้ทันทีที่พี่แจ๊กกะรีน landing ถึงเมืองไทยก่อนใครนะคะ กับบันเทิงไทยรัฐที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
ร่วมทริปไปด้วยไงก็เลยได้ไปเก็บภาพความหวานมุ้งมิ้งของคู่นี้มา

เห็นเขาอยู่ในเมืองไทยไงคราวนี้ไปหวานในต่างแดนเจ้า

หนาวแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งคู่เนี่ยคลายหนาวได้ด้วย
แต่ว่าไปเป็นคู่ไงก็คงอุ่นใจแหละ